ทุกผู้ชมครับเรื่องของสลากทิพย์รางวัลที่หนึ่งทิพย์
นี่มันยังไม่จบนะ ยี่สิบสี่ล้านใช่ไหมคะ?
มันมีคู่ใหม่เพิ่มเข้ามาเรื่อย ตัวละครเพิ่มเรื่อยจริง
นะฮะตอนนั้นบอกจะฟ้องคุณนวัดอืม
บอกว่าเนี่ยตกลงกันว่าทำสัญญากันนะเดี๋ยวหงทองจะเป็นสปอนเซอร์ให้
ใครถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยกับหงทองเนี่ย
แล้วอยู่ดีๆทำไมไม่ส่งมาจะฟ้องร้อยล้าน พี่ณวัฒน์บอกจะส่งไปได้ยังไง ไปไปทีแรกก็จับโป๊ะได้เลย ที่ชื่อคุณเอกอะ ไปรับจ้าง ห้าพัน ไม่ได้ ค่ะ ในเมื่อ เออค่ะ
เขาบอกว่าเอาล่ะเขายอมรับว่ามันมีการเซ็ตจริง
อย่างคุณเอกแต่คนถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยมีจริงนะ
คนถูกจริงก็มี แต่เขาไม่อยากเปิดเผยตัว
ถ้าเขาไม่เปิดเผยตัวเนี่ยอ้าวแล้วหงทองจะทำยังไง
มันก็ไม่มีลักษณะคอนเทนต์ในการที่จะทำให้คนเห็นว่า
มันถูก จริง นะ ซื้อกับที่ นี่แล้วถูก ก็เลยต้องมีแบบคุณเอกไง
แต่จากนี้ไปจะไม่มีแล้วแต่คำถามนี่มันตามมาอีก
เพราะในระหว่างทางตรงนี้เนี่ยที่มีกรณีตรงนี้นะ
คนก็เอ้าแล้วตอนนั้นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
คุณเพชรพันปีอะ เออยี่สิบสี่ล้านอะ
เจ้าของร้านเพชรชื่อดังบอกถูกอะ เออ
แล้วคุณเพชรพันปีบอกก็แบ่งให้กับบิ๊กเอ็มด้วย
ใช่ดาราพระเอกชื่อดังของทางช่องเจ็ด
อ่า เออแล้วตกลงอันนี้เนี่ย

เนี่ยคนเลยถามว่าแล้วอันนี้เป็นกรณีเดียวกันกับคุณเอกไหม

เอ็มเนี่ยออกมายอมรับว่าผมไม่ได้ถูก
อืม อ่าที่ว่าทางเพชรพันปีเขาแบ่งมาให้อะ
ตอนแรกบอกว่า ไปซื้อเพชรกับเพชรพันปี
อ่าแล้วเขาก็เลยแบ่งลอตเตอรี่ที่เขาถูกมาให้
ทีแรกบอกยี่สิบสี่ล้านอ๋อไม่ใช่ผมได้ใบเดียว

วันนั้นแถลงกับพี่นวัดเลย ใช่ค่ะ

คือแหมด้วยความเคารพนะผมผมก็เพิ่งเคยได้ยินชื่อแล้วต้องไปดูว่าเอ๊ะคือใครอะไรยังไง เขาเป็นหมอดูใช่ไหม เขาบอกเขาบอกว่าเขาเป็นหมอดูชื่อดัง อ่า ออกมาโพสต์บอกความ
เท่านั้น หลายคนก็บอก ยังไงนะคะคุณคุณคุณมายังไงไปยังไงเกี่ยวข้องยังไงนะคะ แล้วบอกขอนัด
แถลงข่าวว่าเนี่ยไปซื้อพงซื้อเพชรซื้ออะไรจากทาง คุณเพชรพันปีเนี่ย เจอของปลอมของ นี่

ไลฟ์แรกเขาถึงขั้นเอาใบเหมือนใบเซอร์ใบยืนยันอะไรอย่างนี้

เหมือนกับจะบอกว่า เนี่ย
โอ้ โห แล้วเอา บิ๊กเอ็มไปทำเสีย หายหาย ผู้ ติดตาม ข่าวสาร ในส่วนของ

เท่านั้นแหละเมื่อวานนี้มันมีออกมาอีก

ลูกชายของคุณเพชรพันปี

อาจารย์ลีลาดาจะมาโยนความผิดให้แม่ผมได้ยังไง

ผมรู้ทุกตัวละครว่าใครทำอะไรแบบไหนผมมีหลักฐานครบ

แต่เรื่องบิ๊กเอ็มนั่นคืออาจารย์รินพามา
ลูกชายของคุณเพชรพันปีบอกทั้งหงทอง
ทั้งแม่เขาเขาก็ยอมรับ
อาจารย์ลีลาดาเอ่ยชื่อถึงคุณลีน่าจังอีก

บอกเซ็ตด้วยกันทั้งนั้นแหละยี่สิบสี่ล้านไม่มีจริงหรอก

เขาบอกดูจากลักษณะแล้วน้องอ่านบทหรือเปล่า
เพราะลูกกระตามันไล่จากซ้ายไปขวากลับมาซ้ายไปขวา
ซ้ายไปขวาดูไม่ค่อยมีอารมณ์ร่วมใน สิ่งที่พูดเท่าไหร่ คุณลีน่าจังก็รู้
หรือ คุณลีน่าจังที่ถูกพาดพิงถึง ว่าไม่ถูกจริง
ทำ หน้าที่ รับจ้างคอย เชียร์ คอย ชม เอ่ยชื่อถึงบอก มี ใครเขียนสคริปต์ให้อ่านหรือเปล่า เออ

เมื่อวานเนี้ย แม่ลีน่าออกมาชี้แจงแล้วด้วยเหมือนกัน
ส่วนคุณเพชรพันปีเมื่อวานมีเลขามั้งออกมาโพสต์บอกโอ้โหเครียดหนักเข้าโรงพยาบาล

คือโอ้โหนี่มาแทนหวยสามสิบล้านได้เลยนะพี่อุ๋ย
นี่โอ้โหถูกรางวัลที่หนึ่งทิพย์ทางออนไลน์นะ

นี่พยายามพยายามบั่นตัดตัดทอนทอน
ให้มันแบบได้เนื้อครบที่สุดแล้วนะ
เอาคู่นี้ก่อนทางเพชรพันปีกับอาจารย์ลีลาดา
ที่ลูกชายของคุณเพชรพันปีบอกคุณจะมาโบ้ยให้แม่ผมคนเดียวได้ยังไง
คุณก็รู้ด้วยกันทั้งนั้น ล่าสุดวันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ
คุณนวัดอิสระไกรศิลป์ เปิดคลิปเสียงสนทนาเป็นคลิปเสียงปริศนา

รีบฟังครับเป็นคนไม่ประมาทวางแผนงานตั้งแต่วันที่ยี่สิบกันยายน

เราจะไปหงทองวันที่เท่าไหร่นะคะ ไปวันที่ยี่สิบเก้า แล้ว

พี่ไม่ได้อะไรนะคือพี่ไปไปคุยกับเขาแล้วก็ไปคุยกับไอรินอะ แล้วก็ อืม
ไปให้กำลังใจไอรินไอรินมันจะไลฟ์ไงมันจะแล้วคราวนี้โปรเจกต์ของเราก็คือเดี๋ยวเราจะมีอะไรสักอย่างแล้วก็แจกลอตเตอรี่เดี๋ยวจะให้ไอรินมันถูกรางวัลที่หนึ่งได้ไง

พี่เอ็มก็ถูกด้วยสองใบลินก็ถูกสองใบ

มีชื่อรินมีชื่อบิ๊กเอ็ม
ไปวันที่ยี่สิบเก้าแต่พี่ไม่ได้ไปนะ
เออ พี่ไปคุยกับเขาแล้วแล้วก็ไปคุยกับริน

นินถูกหนึ่งใบบิ๊กเอ็มถูกสองใบ
คุณนวัดเอาคลิปเสียงนี้มาโพสต์เอาไว้นะฮะ
เป็นเสียงผู้หญิงสองคนคุยกันนัดแนะกัน
บอกจะไปพบหงทองลอตเตอรี่ออนไลน์
ระบุว่าจะให้ หมอรินหรือว่ารินรดา
แล้วก็บิ๊กเอ็มพระเอกหนุ่ม
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งคนละสองใบ

ตอนนั้นไปคุยกันในรายการพี่หนุ่มกัญชัย
คุณน็อตบอกโอ๊ยความจริงเรื่องพวกนี้ไม่ยากหรอก
อย่างถ้าคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งกับทางกองสลากพลัสเนี่ย

แต่มันโอ้โหหลักฐานมันค้นมันหาไม่ทันอะ

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะดูว่าคุณเพชรพันปีถูกยี่สิบสี่ล้านแบบนี้จริงไหมเนี่ย

จากคลิปเสียงที่ออกมาแฉนะครับ

เมื่อวานนี้นะครับทางลูกคุณเพชรพันปี

ร่วมจัด ฉากถูก ลอตเตอรี่รางวัล ที่หนึ่งจริง สวัสดีครับ ผมลูกชาย คนโต

แล้วก็บอกว่าหมอรินหรือว่าอาจารย์ริรดาหมอดูดังเนี่ยนะ
ก็รู้ทุกอย่างทำให้วันนี้นะอาจารย์รินรดา
ออกมาให้สัมภาษณ์ตอบโต้
บอกนี่ฮะนี่วันนี้ให้สัมภาษณ์นะฮะ

บอกตัวเธอเนี่ยรู้แค่ในส่วน
ที่จะมีการเตรียมรางวัลให้

แต่ในส่วนของการรู้จักกับคุณเพชรพันปีเนี่ย
เธอบอกเธอก็ไม่คิดว่าจะถูกคุณเพชรพันปีเนี่ยหลอก
เพราะเพิ่งมารู้มาสองสามวันก่อนนี่เอง

ไปเจอหลักฐานการปลอมแปลงลอตเตอรี่รางวัลที่๑
งวดสิบหกธันวาคมปีหกสี่

เพราะอยากจะต่อยอดชื่อเสียงของตัวเอง

ต่อยอดชื่อเสียงของตัวตัวคุณเพชรพันปีหรือตัวเธอ
ก็เนี่ยแหละคงจะประมาณว่าให้

ก่อนหน้านี้พยายามคุยกับคุณเพชรพันปีแต่คุยกันไม่รู้เรื่องค่ะพยายามจะให้ออกมาพูดความจริง
แต่เขาก็ไม่ยอม ยังพยายามไปสร้างเรื่องเพิ่มอีก

ยอมรับไปเลยว่ารับเงินไปแล้วสิบสองล้าน
แต่ตัวเธอมองว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง

จะกลายเป็นตัวเธอเนี่ยไปยักยอก

คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วมันก็ต่อความยาวสาวความยืดเรื่องมันก็เลยเถิดไปเรื่อย

เจตนาที่ตัวเธอทำลงไปเพียงเพื่อจะตอบแทนคุณเพชรพันปี
ที่เคยหาสปอนเซอร์ให้
ตัวเธอไม่ใช่คนบงการอะไรทั้งสิ้น

รู้สึกว่าคุณลีลาดาอาจารย์ลีลาดาก็จะทำสบู่

พออาจารย์ลีลาดามารู้จักกับคุณเพชรพันปีก็เลยเหมือนกับแนะนำบิ๊กเอ็มมาต่อด้วย

แล้วตัวอาจารย์ลีลาดาบอกเขาก็ทำท้าเวสุวรรณ

อาจารย์เพชรพันปีก็เลยอยากให้มาต่อยอดเรื่องเนี่ยมาจัดมาเซตกันเรื่องถูกรางวัลที่หนึ่ง

พลาดทุกอย่างเพราะไปเกรงใจ
พลาดเพราะห่วงเรื่องบุญคุณ
รวมถึงยอมรับว่ามีเรื่องความโลภด้วย

ตอนนี้หวังว่าคุณเพชรพันปีจะออกมาพูดความจริง

แต่คุณเพชรพันปียังไม่ออกมาสักทีเนี่ย

เธอเลยบอกงั้นเธอก็ออกมาก่อนกันแล้วกัน

และพร้อมยอมรับผลกระทบที่จะตามมา

รู้ในส่วนว่าเขาจะมีการเตรียมรางวัลให้

บางทีหนูก็ไม่ได้รู้ความคิดเขาทั้งหมด
แต่เมื่อผลมันออกมาเป็นอย่างนี้แล้วอะ
หนูต้องยอมรับผลนะคะว่าหนูโกหกหรือพูดไม่ครบ
พูดไม่หมดอันนี้หนูยอมรับค่ะ
แม่ ยอมรับกันมาแบบทีละนิดทีละหน่อยนะ
จริงเรื่องนี้เป็นคดีความแล้วยังนะคะพี่อุ๋ย
ยังยังไม่มีใครแจ้งข้อหาอะไรกันโดยตรงนะ

ถ้าเป็นคดีความขึ้นมานี่จะโดนถึงขั้นช่อกงไหมคะ?

ก็ต้องไปดูว่ามีใครเสียหายจากตรงนี้บ้าง

คุณลูกของคุณเพชรพันปีที่ออกมา มาอัดคลิปแฉขบวนการ เซ็ตเรื่องของรางวัลที่หนึ่ง ยี่สิบสี่ล้านของคุณแม่ของตัวเองเนี่ยนะฮะ
แล้วไปเอ่ยชื่อถึงคุณลีน่าจังด้วย

คุณก็รับรู้เหมือนกันคุณก็ออกมาช่วยเชียร์รับเงินจ้าง
แผนกด่าแผนกเชียร์แผนกอะไรนี่แหละนะฮะ
คุณลีน่าจังวันนี้ออกมาบอกนะครับบอกว่าตอนแรกที่ตั้งข้อสังเกตว่าคนที่ออกมาพูดไม่ใช่ลูกคุณเพชรพันปี
เพราะก่อนหน้านี้เคยตรวจสอบพบว่าคุณเพชรพันปีมีลูกสองคนเป็นผู้หญิงล้วน
ก็เลยสงสัยว่าคนที่ออกมาแฉเนี่ยใช่หรือเปล่า
ซึ่งตอนนี้ได้รับการชี้แจงแล้วว่าเป็นลูกชายกับสามีเก่า
คุณลีน่าจังบอกว่าไม่รู้จักกับลูกชายคุณเพชรพันปีมาก่อนนะครับ
ตัวเธอยอมรับว่าได้รับผลกระทบหลังจากลูกชายคุณเพชรพันปีออกมาพูดแบบนี้
แต่ไม่ขอแจ้งความเพราะสงสารเด็ก
คุณลีน่าจังอยากให้สังคมตั้งข้อสังเกต
หรือจะสงสัยก็ได้ว่าหลังจากที่ลูกชายคุณเพชรพันปีออกมาโพสต์คลิปแบบนี้เนี่ย
คนที่เชียร์คนแรกเลยคือใครนะ
แล้วมีใครเนี่ยเอาไปต่อยอด

แล้วก็เอ่ยชื่อไปถึงกองสลากพลัส

คุณลีน่าจังบอกว่าก่อนหน้านี้ตัวเธอไม่รู้จักกับเพชรพันปีมาก่อน
มารู้จักก็เมื่อตอนวันที่แปดตุลาคมนี่แหละ
หลังจากที่เจ้าตัวอ้างว่าถูกหวยถูกรางวัลที่หนึ่ง ยี่สิบสี่ล้านบาท กับทางหงทอง
ซึ่งคุณเพชรพันปีได้ติดต่อมาหา
เธอก็ไปรับงานโปรโมทให้ตามปกติ
มีใครจ้างก็ไปก็เจอกันครั้งเดียว
แล้วก็มีการไปสัมภาษณ์ลงออนไลน์ให้ก็เท่านั้น
แล้วเธอจะไปเกี่ยวข้องกับขบวนการถูกรางวัลที่หนึ่งทิพย์ได้ยังไง
เราได้คุยกับผู้เสียหายนะครับ
แล้วโชคดีได้ที่ดินเลยนะฮะ

ก็สร้อยข้อมือนี้ติดราคาแสนสองนะครับ
เมื่อมกราคมหกห้าแล้วให้เลือกที่ดินสองที่
ระหว่างลบบุรีกับอายุทยาเธอเลือกอายุทยา

มันเป็นที่ห้าสิบตารางวาไปดูจริงเป็นที่รกร้างมูลค่าแค่สองหมื่นห้า
แล้วเจ้าของโฉนดไม่ใช่คุณเพชรพันปีด้วยนะครับ
เมื่อสองสามวันก่อนเขานัดโอนนะฮะ
สัปดาห์หน้าแต่เธอบอกเธอไม่อยากได้แล้วเธออยากได้เงินคืน

เราเช็คจากราคาประเมินมันสองหมื่น

มันราคาประเมินเหมือนเป็นที่ลกล้างอะค่ะ ค่ะเป็นป่าเป็นที่ลกล้าง
ทีนี้มัน กรณีคุณเพชรพันปีเนี่ยมันจะแบ่งเป็นเป็นสองเรื่องแล้ว
หนึ่งก็คือถูกรางวัลที่หนึ่ง

แต่เรื่องตรงนี้มันขึ้นอยู่กับว่ามีผู้เสียหายหรือเปล่านะ
หรือจะมีใครไปร้องไหมว่าเขา หลอกลวงหรืออะไรยังไงนะครับ
แต่อีกกรณีหนึ่งก็คือทาง กลุ่มผู้เสียหายที่เขารวมตัวออกมาแถลง
ออกมาเปิดเผยว่าไปซื้อเครื่องประดับเพชรพลอย
เครื่องรางสายมูกล่องสุ่มต่างแล้วเขา ไม่ได้รับของที่มันคุ้มค่าสมราคาอะไรพวกนี้
พรุ่งนี้เขาจะไปร้องเรียนที่กองบังคับการกองปราบรามนะฮะเกี่ยวกับการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคเพื่อแจ้งความเอาผิดกับคุณเพชรพันปีนะครับ
ล่าสุดคุณเพชรพันปีโพสต์เฟซบุ๊กนะครับท่านผู้ชมครับ
ชี้แจงยาวเหยียดเลยละนี่ฮะ โดยระบุแบบนี้นะครับ
บอกเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าการที่ทุกคนเอาตัวรอดและทิ้งระเบิดมาตรงนี้เนี่ย
เพราะเราเป็นคนไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อน
ก็เลยแถเอาตัวรอดกันใหญ่วันนี้เฉลยแล้วสินะ
ใครเอาตัวรอดก่อนคนนั้นรอดเหรอ คุณรอดแบบขาวสะอาดไหม
คุณรอดโดยการโกหกโยนความผิดให้คนอื่นเพื่อให้ตัวเองสะอาด
เพราะคุณรู้ว่าเขาจะไม่พูดคราวนี้ถึงคราวเราพูดปิดจ๊อปบ้าง
ว่าทำไมเราถึงไม่เคยเอ่ยปากพูดเลยเพราะเรารักคุณให้ใจคุณไง
รายการไหนอยากสัมภาษณ์ติดต่อมาค่ะ

พร้อมเปิดทุกประเด็นและชี้แจงทุกข้อกล่าวหา
กระแสสังคมตัดสินโดยฟังความข้างเดียวใช้อารมณ์ตัดสิน
ทั้งพลอยเม็ดละสามบาททั้งเพชรปลอมทั้งนาฬิกาปลอม
ฉันมีหลักฐานการซื้อและแหล่งที่มาของสินค้าทุกอย่าง
แล้วคุณล่ะมีไหม
นี่ ทุกการกล่าวหามันสร้างความเสียหายให้ธุรกิจของเรา
พวกคุณคมขู่คุกคามคนที่อยู่ใกล้เราคุณยังเป็นคนอยู่ไหม
หาว่าเราแจกที่ดินทิพย์แน่ใจนะมีรายชื่อทุกคนที่ได้
และยังไม่โอนสี่คนเพราะตั้งใจจะโอนทีเดียวแต่ได้นัดโอนแล้วสองราย
ยังจะเอาเราไปด่าใจคุณทำด้วยอะไรส่วนชื่อหลังโฉนดไม่ใช่ชื่อเรา
เพราะเราใส่ชื่อน้องสาวเวลาไปโอนจะได้สะดวกเพราะถ้าใส่ชื่อเรา
เราและสามีต้องไปด้วยค่ะ ยังค่ะยาวมาก หมดหรือยัง
ยังอีกเหรอเนี่ย ของไม่ได้ผ่านพิธีกรรมหน้าเฟสที่โพสต์พิธีกรรมเพียบ
คนที่บอกไม่ได้มีพิธีมาทำงานกี่วันคะหยุดไปเกือบสองเดือนและไม่เคยไปร่วมพิธี
พิธีมีกลางคืนและต่างจังหวัดแต่กล้ามาพูดว่าไม่ได้ผ่านพิธี
ทั้งที่หลักฐานหน้าเฟซก็มีมาว่าเราขายสินค้าไม่มีคุณภาพ
เพชรทองมันมีราคามาตรฐานโลกนะคะคุณซื้อไปเท่าไหร่
คุณมาซื้อเพราะอยากได้สินค้าราคาจับต้องได้
ได้ไปชมว่าสวยมีหลักฐานนะคะเพชรสวยคือสวยค่ะ
ถ้าเพชรไม่มีคุณภาพไม่มีทางจะเล่นไฟ
ทำยังไงก็ไม่สวยและเรามีหลักฐานการซื้อเพชร
ไม่ได้ซื้อสินค้าราคาต่ำมาขายค่ะมีเรทราคาให้ดู
เทียบกันชัดว่าเราขายสินค้าในราคาที่ถูกกว่า
และรับซื้อคืนด้วยถือว่าไม่ได้เอาเปรียบลูกค้าเลย
จริงยังมีต่ออีกแต่อ่านไม่ไหวแล้ว
อันนี้ประโยคของคุณเพชรพันปีเหรอ ค่ะอ๋อ

คือมันมันยาวไงเดี๋ยวคุณผู้ชมจะแบบงงอะ
เพราะว่าเหมือนเธออัดอั้นอันนี้เนี่ยมีอีกก้อนใหญ่เลย
คุณเพชรพันปีบอกว่ารายการไหนอยากจะให้เธอเปิดใจ

เปิดปากกับภาคภูมิ ติดต่อไปแล้ว เธอบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้รอทนายรวบรวมหลักฐานก่อน อ่าก็เดี๋ยวลองฟังอีกทีนึงแล้วกันนะฮะอาจจะมีรายการไหนติดต่อได้ยังไงก็ไม่รู้ผมก็จะรอฟัง อ๋อค่ะ
เหมือนกัน คือถ้าเกิดจะมากับเปิดปากกับภาคภูมิหรือทางไทยรัฐทีวี เราก็ยินดีนะคุณเพชรพันปีจะได้ฟังกัน นะคะอ่า ยินดีค่ะ ใช่ค่ะ